ค่ะคือคนที่เป็นแม่เนี่ยพาลูกสาววัยสิบหกปี
ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะเพราะว่าสามีใหม่ของเธอเนี่ย
พ่อเลี้ยงของลูกเนี่ยโอ้โหมาถ้ำมองเจาะรูบ้านนะ
เพื่อจะแอบดูลูกสาวนะครับขโมยกางเกงในอะไรไป
พวกนี้นะครับอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งของผู้ที่เป็นแม่
แล้วก็เป็นภรรยานะครับที่ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะสภ.สตึกนะครับ ผู้ที่เป็นแม่ในอายุห้าสิบนะครับส่วนลูกสาวอายุสิบหกปีนะครับ แจ้งความแล้วก็มีหลักฐานเป็นเชือกไนล่อนยาวประมาณห้าเมตรนะฮะ
คือผู้หญิงคนนี้บอกกับตำรวจว่าถูกสามีอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
อยู่กินกันมาสี่ปีเป็นสามีใหม่ ใช้เชือกไนล่อนเส้นนี้ ค่ะ
รัดคอตัวเธอกลางทุ่งนาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
นอกจากนี้นะฮะนอกจากทำร้ายร่างกายเธอแล้ว
ยังมีพฤติกรรมคล้ายคนโรคจิต เจาะฝาบ้านเอาไว้หลายจุด
ถามว่าเจาะทำไมนี่เธอพาเจ้าหน้าที่ไปดูนะฮะ
เจาะเพื่อจะดูลูกสาวของเธอที่เป็นลูกเลี้ยงเนี่ยนะฮะของสามีใหม่เนี่ยนะครับ
เจาะตรงจุดที่เป็นห้องนอนนะครับเชื่อว่าเอาไว้แอบดูเวลาลูกสาว
วัยสิบหกปีของเธอเปลี่ยนเสื้อผ้า
แต่ที่เธอบอกเธองงก็คือห้องนอนของตัวเอง
ยังแอบเจาะด้วยก็เธอคือเมีย
จะแอบเจาะทำไมเหมือนกับจะแอบดูเธอตอนแต่งตัว
ซึ่งอย่างนี้มันน่าจะเข้าข่ายโรคจิตแล้วหรือเปล่า
ที่เธอห่วงที่สุดก็คือความปลอดภัยของลูกสาวนะครับ
เพราะสามีใหม่ของเธอเนี่ยถึงขั้นแอบขโมยยกทรง
กับกางเกงชั้นในของลูกสาวเธอไปด้วย
คือแฟนใหม่ แฟนใหม่เขาไม่ รักลูกหนูเลยค่ะ ใช่
คบกันได้กี่ปีแล้ว สี่ปีแล้ว

เสื้อในเกงในมันก็รักเอาของลูกหนู

เสื้อในลูกสาวหนูเสื้อมาตั้งตัวละสามร้อยค่ะ ลูกหนูตากไว้มันก็ลักเอาไปแล้วหนูถามว่า
คือคงไม่ได้เอาไปใส่แน่ หนูไม่รู้สงสัยเอาไปทิ้งที่ไหนหนูก็ไม่รู้
หนูหาหาที่ไหนก็ไม่เห็น ถาม ตา แล้วได้ได้ได้ถามสามีไหม ไหนเขาว่าไง
เอาเกงในเสื้อในลูกสาวหนูไปไหนเอามากูจะเอาไปทำไม
ถ้าไม่เอาไปใครจะเอาไปอยู่กันสามคนแค่นี้
คือเสื้อเสื้อในเกงในนี่คือหายประจำ แต่แต่แต่ว่าป้านี่รู้ใช่ไหมว่าใครเอาไป หายไปประจำ
รู้ โอ้หนูว่าแฟนหนูแหละหนูหนูหนูไปหาเห็นค่ะ คือใคร อืมคือไปเจอเลย
ไปเจอไปหาเจออยู่ที่เขาเขาซ่อนไว้กับถง กับกระเป๋าเขากับ ถงถงปุ๋ยเขาค่ะ
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาเอาแฟนใหม่ค่ะ นี่เป็นคำกล่าวอ้างที่นางสวยไปแจ้งความนะฮะ
เดี๋ยวฝั่งสามีเนี่ยสมมุติว่าชื่อในในภัยก็แล้วกันเนี่ย
เขาว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะนางสวยบอกว่าเธอเนี่ยตามจับได้ด้วยตัวเองนะครับ
ข้าวของที่หายไปเนี่ยเธอจับได้นะครับมีทั้งชุดชั้นในของตัวเธอเองด้วยนะ
ของลูกสาววัยสิบหกปีด้วยเพิ่งซื้อมาใหม่ก็โดนขโมยไปเกลี้ยงเลย
แล้วพบว่าสามีของเธอเนี่ยเอามีดมากรีดเอาไฟลนด้วย
แล้วก็มีพวกน้ำหอมของใช้ส่วนตัวของลูกสาวที่หายไปอีก
จุดที่สามีเอาของไปแล้วเอาไปซ่อนเนี่ยมีทั้งในถุงทั้งในกระเป๋า
ทั้งใต้เบาะรถจักรยานยนต์นะแล้วนางสวยก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะครับ
พาไปดูจุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่สามีเธอเจาะรูเอาไว้ที่ผนังบ้าน
ตรงจุดที่เป็นห้องนอนของลูกสาวแล้วก็ห้องนอนของเราสองคนกันเองนี่แหละ
โอ้โห นะเป็นรูใหญ่หลายรูตอนนี้ต้องเอาเทปกาวมาปิด
มาอุดรูเอาไว้ก่อนนะครับ ห้องนอนของลูกก็มีสิ่งผิดปกติ
อย่างเช่นกรอนหน้าต่างอยู่ดีมันก็หายไป แล้วลูกสาวบอก
เคยเห็นรอยเท้าในห้อง ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นรอยเท้าของสามีใหม่ของเธอหรือเปล่า

ส่วนที่เธอถูกสามีเอาเชือกรัดคอจนเกือบเสียชีวิต
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางทุ่งนา
ในภัยเนี่ยเอาเชือกไนลอนมารัดคอเธอหลายรอบ
แล้วเธอก็ทำให้ดูเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
สาเหตุก็มาจากทะเลาะกันนะครับ
ซึ่งเธอกับนายภัยเนี่ยคบหาอยู่กินกันมาสี่ปีนะครับ
บอกว่าตั้งแต่อยู่กันมาก็ไม่ค่อยมีความสุข
ในภัยดูเหมือนไม่ได้รักลูกสาวอะไรเธอเลยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้เจอกับลูกสาวด้วยนะเมื่อสักครู่นี้คือในภัยนะ

น้องเขาเล่านะครับยืนยันว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย
ชอบมาหาเรื่องเธอตลอด

เพราะว่าไม่ใช่แค่นางสวยกับลูกที่โดนขโมยชุดชั้นในนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยบ้านผมบ้านฉันก็ชุดชั้นในหายเหมือนกัน

แล้วก็ขยายผลสอบถามเพิ่มเติมว่าขโมยของบ้านหลังไหนอีกบ้างนะคะ ครับ
เมื่อวานที่นางสวยไปแจ้งความ
ในภัยหายตัวไปไม่อยู่บ้าน

ตำรวจสพสตึกก็ออกตามตัว
สุดท้ายเมื่อช่วงห้าโมงเย็นเจอตัวนะคะ
ในภัยกลับมาบ้านบอกไม่ได้หนี

วันนั้นน่ะทะเลาะกับภรรยาแล้วเชื่อ

ใช่ปฏิเสธหมดเรื่องชุดชั้นในด้วยอะไรด้วยบอกเปล่าเปล่าเปล่านะ

แล้วก็จากการสอบสวนนะคะในภัยเนี่ยค่ะก็คือชอบหาเรื่องทะเลาะกับภรรยา
เคยขู่ว่าจะใช้ปืนยิงให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกมาแล้ว

แล้วไปตรวจสอบประวัติเพิ่มนะคะในภัยเคยติดคุกสี่เดือนเพราะมีปืนเถื่อนไว้ในครอบครอง
พอออกมาจากคุกก็เนี่ยมาข่มขู่ภรรยาภรรยาก็เลยทนไม่ไหวไปแจ้งความ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
เดี๋ยวขอเป็นคนกลางเจรจาให้ระหว่างนางสวยกับในภัย
เพราะนางสวยบอกว่าไม่เอาแล้วในภัยไปกลับไปเลยไปอยู่บ้านเกิดที่สุรินทร์

ไม่ไปด้วยไล่ก็ไม่ไปแล้วก็ปฏิเสธทุกเรื่อง
บอกว่า ก็บอกไม่ไปอะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยไหม เออ
คือไม่ได้เจาะ ครับ คือยืนยันว่าไม่ได้เจาะใช่ไหมครับแล้วแล้วพวกกางพวกกางเกงในยกทรงของทางลูกทาง ครับ ไอ้นั่นนะผมไม่รู้
คือในภัยยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยไม่ได้เจาะรูบ้านไม่ได้เจาะผนังห้องนอน
ลูกเลี้ยงไม่ได้ขโมยชุดชั้นในไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ให้กลับไปอยู่บ้านเกิดที่สุรินทร์ก็ไม่ไปปฏิเสธหมด
สุดท้ายเนี่ย ในภัยบอกว่า ถ้าจะให้ผมออกไปจากบ้านหลังนี้

ขอเงินภรรยาว่าจ่ายมาห้าหมื่น
เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนเลี้ยงวัวตั้งสิบสองตัว
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กินที่บ้านหลังนี้กับภรรยาตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
เป็นคนเลี้ยงวัวเป็นคนทำนามาตลอด
อกจากนั้นยังมีรถอีแตนที่เอามาจากสุรินทร์ด้วย
ดังนั้นถ้าจะไล่ออกจากบ้านจ่ายมาห้าหมื่น

ตกลงกันไม่ได้ค่ะก็เถียงกันค่ะ

เขาไม่ยอมฝ่ายหญิงเขาก็ไม่ยอม
ผู้ใหญ่บ้านบอกงั้นขอดูทะเบียนสมรสหน่อย
จดทะเบียนสมรสไหมมีรายละเอียดมีอะไรยังไงไหม

จดทะเบียนสมรสกันแล้วเขามีสัญญาด้วยนะ

ถ้าเลิกกันเนี่ยสินสำรสทุกอย่าง

ฝ่ายหญิงอืมนายภัยบอก

ภรรยาทุกอย่างแต่ผู้ใหญ่บ้านบอกก็

แล้วลายเซ็นก็ลายเซ็นในภัย

ก็เลยไม่รู้จะยังไงสุดท้าย

ก็คงต้องไปไปว่ากัน

เป็นศักดิ์ขีพยานให้เองทะเบียนสมรสก็มีการเซ็นเอาไว้ตอนที่